คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงบริษัทพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงบริษัทปตทนะคะ
รวมถึงยังมีแนวคิดที่ต้องการพัฒนาและต่อยอดธุรกิจ
เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งอย่างรอบด้านนะคะ
วันนี้ไปทำความรู้จักแล้วก็ไปฟังเรื่องราวของผู้นำปตทกันในช่วงถอดสูตร

ปีมาแล้วที่ปตท บริษัทพลังงานแห่งชาติ
ถือกำเนิดขึ้นในยุควิกฤตพลังงาน
เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศไทย
สร้างหลักยึดให้คนไทยอุ่นใจ
ว่าจะมีน้ำมันเติมอย่างเพียงพอและทั่วถึง
รวมทั้งลดภาระด้านราคาเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภค

ในฐานะผู้นำสูงสุดของปตท.
ที่ยึดหลักเพียงพอ ทั่วถึง เป็นธรรม ยั่งยืน
เพื่อบริหารธุรกิจพลังงานของประเทศ
ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป
ผมคิดว่า ความมั่นคงเนี่ยประกอบด้วย สี่ องค์ประกอบนะครับ
เพียงพอ คือมีมีปริมาณเพียงพอ
ไม่มีไปที่ไหนแล้วบอกว่าน้ำมันไม่พอ

ต้องมีเพียงพอให้คนใช้ ต้องการใช้ต้องมีใช้
สองคือทั่วถึงจะอยู่ในพื้นที่ไหนในประเทศไทยนะครับ
ถ้าอยากจะเติมน้ำมันปตท.ก็มีให้เติมนะฮะ
เป็นธรรม อันนี้ท้าทายมากหน่อย

อันที่สามเป็นธรรมเนี่ยเป็นนามธรรมนิดหนึ่ง

ระหว่างผู้ประกอบการผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ย

เพราะฉะนั้นคำว่าเป็นธรรมเนี่ยก็คือต้องมี
กลไกของรัฐมาช่วยกำหนดว่าตรงไหนคือตรงที่เป็นธรรมนะครับ

เพราะว่าก็ต้องเรียนว่าเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจ

สุดท้ายก็ท้าทายเหมือนกันคือคำว่ายั่งยืน
ยั่งยืนนี่คือต้องมีทั้งสามอย่างในระยะยาว
ปตทเคยผ่านยุคโชดช่วงชัชวาล
และยุควิกฤตพลังงาน วิกฤตศรัทธาฉุดความเชื่อมั่นมาแล้ว
แต่ไม่ว่าบททดสอบจะยากแค่ไหน
สุดท้ายก็ผ่านมาได้ในที่สุด
ด้วยสปีริตของพนักงานทุกคน
คำว่า Spirit เนี่ยถ้าด้วยศัพท์ภาษาอังกฤษ

ที่ปตทเนี่ยเราก็เอาคำว่า Spirit เนี่ยมาแปลเป็น หก คำ

ต้องมีความเป็นเลิศในการผลการดำเนินงานนะครับ
ต้องมี จิตในการที่จะหาแสวงหาวิธีการทำงานใหม่ๆ
กระบวนการทำงานใหม่ๆและเทคโนโลยีใหม่ๆ

ที่จะนำไปสู่ผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ
ที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้า

ต้องมีสำนึกในเรื่องของการให้ความสำคัญ
กับสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อม
ก็คือต้องมีจริยธรรมมีจรรยาบรรณ

อันนี้คือทำยังไงเราถึงจะมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
การให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ขณะเดียวกัน
สร้างความไว้วางใจให้กับสังคมภายนอกนะครับ
แล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกันกับบุคคลข้างนอกด้วย
ที่ท้าทายคือเป้าหมายการก้าวสู่พลังงานไทยข้ามชาติชั้นนำ
เทวินบอกว่าวันนี้ปตทก้าวมาไกลเกินกว่าครึ่งทาง
และมั่นใจว่าอีกไม่นานจะก้าวเข้าเส้นชัยอย่างแน่นอน
ปตทเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่คืนกำไรสู่สังคม

จึงให้เวลากับการทำกิจกรรมตอบแทนสังคม
เช่นโครงการแยกแลกยิ้มเพื่อแยกขยะก่อนทิ้ง
โครงการปลูกป่าเติมชีวิตเพื่อชีวิต
ที่ช่วยสร้างความมั่นคงทางธรรมชาติ
และเสริมความมั่นคงทางจิตใจ
เมื่อเราทำแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้อย่างหนึ่ง
ว่าทำแล้วรู้สึกดี นะครับ
แน่นอนนะนั่งทำงานในออฟฟิศกับออกไปนั่งกับออกไปปลูกต้นไม้
กับชาวบ้านเนี่ย ทำแล้วจะเห็นว่า
โอ้ไปปลูกต้นไม้สบายใจกันเยอะนะครับ ไม่เครียด
ได้ออกไปสู่สิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ
นะครับ อากาศก็ดีนะครับยกเว้นช่วงนี้ร้อนนิดนึงนะ
แต่ว่า จะดีกว่านั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเยอะ
เพราะฉะนั้นคนออกไปทำเนี่ยจะรู้สึกดี
การจัดหมวดหมู่ธุรกิจให้เติมเต็มซึ่งกันและกัน

สะท้อนให้เห็นแนวคิดของเทวินวงวานิชอย่างชัดเจน
ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิต นั่นคือหลักสามใจ
ก็ตั้งใจทำอะไรก็ต้องต้องตั้งใจแล้วก็มีสมาธิกับสิ่งที่เราทำนะครับ
จริงใจนี่ก็คือว่าการที่เราจะบริหารความสัมพันธ์
ระหว่างคน ระหว่าง ครอบครัว พี่น้องเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานนะครับ
มีความจริงใจแล้วก็ตรงไปตรงมา
จะช่วยทำให้ ความสัมพันธ์นั้นเนี่ย
อยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดใจ
เปิดใจก็คือว่า ไม่ว่าเราจะ เรียนมามากน้อยแค่ไหน

เราจะเก่งแค่ไหนเราจะอยู่ในตำแหน่งตรงไหนก็ตามนะครับ
ไม่ใช่ว่าเราคือคนที่เก่งที่สุดและถูกที่สุด
การเปิดใจก็คือเปิดใจรับฟัง รับฟังมาทุกด้าน
แล้วก็ใช้ปัญญาของเราในการพิจารณาว่าข้อสรุปนั้นคืออะไร
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจจริงใจแล้วก็เปิดใจ